กับความน่ารักของครอบครัวคุณกบสุวนัน
แล้วก็ลูกนะคะเป็นการเรียนรู้นอกห้อง

ค่ะ น้องโดนมาไกลเลยเหนื่อยไหมลูก

เหนื่อยมากครับแต่สนุกไหมคะ

สนุกนะงั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันค่ะ
เดี๋ยวดูนะคะว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างค่ะ

กบค่อนข้างจะใกล้ชิดกับเด็กสองคนอยู่แล้วนะคะ
โดยการทำตอนนี้เขาเข้าเรียนกันแล้ว
เราก็จะทำกิจกรรมทุกอย่างเอาไปไหน
เราจะทำกิจกรรมทุกอย่างด้วยกันค่ะ

แล้วก็คือถ้ามีเวลาว่างเนี่ย
ค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องพาเขาออกไปเรียนรู้ข้างนอก
คือเรียนรู้ควบคู่กับความสนุกสนานไปด้วยเนอะ

อันนี้เป็นหินพอดีเรียนเรื่องหินพอดี

นี่นะแม่หินมันเกิดได้จากลาวามานู่นนี่นี่อะไรอย่างนี้

เราก็ไม่เห็นว่ามันมีหินแต่ละประเภทอะไรอย่างนี้
พอ พอเขาออกไปนอกห้องเขาก็จะได้แบบ
เขาได้เรียนรู้แล้วเขาก็มาบอกเราด้วยการเรียน

ที่เราได้มาเรียนรู้กันวันนี้ที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
ส่วนใหญ่จะไปจังหวัดที่เราค่อนข้างจะเจอกันบ่อยๆ ว้าว ขนนก อ่าวันนี้ลาไปก่อนนะคะ
สนุกกันกับทริปของพวกเรานะคะ

อ้าวรู้แล้วจ้าว่าไหว้ขอบคุณนะคะ

เป็นพิธีกรจำเป็นให้เราเลยละกันเนาะ

และนี่ก็ถือว่าเป็นการศึกษานอกห้องเรียน
คุณแม่เนี่ยอาจจะเจอจนชินแล้วขนนก
แต่คุณลูกเนี่ยพอเพิ่งเจอปุ๊บอุ๊ยตื่นตาตื่นใจ

ก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่นะคะ